ท่านผู้ชมครับเรื่องของป้านิตนะฮะวันนี้ทางครอบครัวของป้านิตยังคงเดินหน้า
เดินหน้ากันแบบเรียงหน้ากระดานเลยในหนองน้ำที่ไปเจอพวกโครงกระดูกชิ้นส่วนต่าง

คือตอนนี้รอผลตรวจดีเอนเออย่างเป็นทางการแต่ครอบครัวเชื่อว่านี่คือป้านิต

วันต่อมาเจอแว่นตาเจอบัตรประชาชนวันแรกมีกางเกงขาสั้นอะไรพวกนี้ด้วย
นี่นะฮะ หลังจากหมวดโยที่เป็นลูกหนี้ป้านิตรับป้านิตออกจากบ้านที่ลบบุรีไปตั้งแต่ สิบเอ็ด เมษายน

นี่นะฮะ วันก่อนนะเจอบัตรประชาชนเจอกางเกงเจอแว่นตาของป้านิตทั้งนั้นเลย
ญาติเชื่อว่าป้านิตแน่ๆถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแน่ๆเอาศพมาทิ้งไว้ตรงนี้ แล้วเพิ่งมาเจอกันเมื่อสองสามวันก่อน
ล่าสุดวันนี้นะครับ ครอบครัวญาติพี่น้องของป้านิตเดินเรียงหน้ากระดาน ค้นหากันอีกตลอดทั้งวัน
เริ่มตั้งแต่ริมตลิ่งจุดที่เจอบัตรประชาชนกับแว่นตาของป้านิตนะฮะในพื้นที่ป่ารกร้างหนองน้ำข้างทางเส้นทางที่หมวดโยเคยขับรถผ่านตามกล้องวงจรปิดนะ
นี่สามีป้านิตนะฮะ บอกว่ายังมีความหวังเพราะว่าอยากจะเจอทุกอย่างให้ครบ ทั้งเอกสารกระเป๋าทรัพย์สินอื่นๆ โทรศัพท์มือถือของภรรยาด้วย แล้วยังหวังว่าจะเจอชิ้นส่วนกระดูก ที่ยังหาไม่ครบ
เพราะว่าตอนนี้ที่เจอแล้วเอามาต่อต่อต่อกันเนี่ย มันยังขาดชิ้นส่วนกระดูกซี่ขวา อย่างเช่นกระดูกขาขวากระดูกต้นแขนขวาของป้านิต เพื่อเอาไปรวบรวม ประกอบพิธีทางศาสนา นี่นะฮะ คุณลุงนพรัตน์นะฮะสามีป้านิตนี่คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราก็ไปช่วยหาด้วย หากันมาสามวันละ ลูกพี่ลูกน้องของป้านิต ชื่อ นิกรนะลุง
นิกร วันนี้ลงงมเลยนะฮะ ไปหาชิ้นส่วนกระดูกของป้านิตเพิ่มเติม ส่วนญาติญาติที่อยู่ด้านบนก็ช่วยกันบนบานเจ้าที่เจ้าทางนี่ คือจุดธูปบนอะไรกันไม่ ถึงชั่วโมงฮะนี่ฮะ ลุงนิกรเจอฟันหนึ่งซี่เจอชิ้นส่วนกระดูกหนึ่งชิ้น ซึ่งคาดว่าจะเป็นของป้านิตเหมือนกันอาจจะเป็นเศษกระดูกจากกรามของป้านิตก็ได้
มิถุนายนนะครับมีชาวบ้านมาเจอก่อน หัวกระโหลกกางเกง กระดูกชิ้นส่วนขาแล้วก็ชิ้นส่วนคอ นี่กางเกงสามส่วนสีกรมท่าเนี่ยฮะเหมือนกับที่วันหมวดโย
ขับรถมารับที่บ้านเลย สิบเอ็ด มิถุนายนหากันต่อเพราะทีแรกยังไม่แน่ใจใช่ป้านิตหรือเปล่า วันรุ่งขึ้นเจอบัตรประชาชนป้านิตเจอแว่นตา เจอชิ้นส่วนกระดูกขาท่อนล่างซ้ายแล้วก็แขนท่อนบนขวา
เมื่อวานนี้เจอฟันสองซี่เจอรองเท้าแตะข้างซ้าย
เจอขวดสเปรย์แอลกอฮอล์ ซึ่งญาติบอกว่าป้านิตใช้ขวดนี้นี่แหละ

แล้ววันนี้ พบฟันอีกหนึ่งซี่กับชิ้นส่วนกระดูกหนึ่งชิ้น
คือทางญาติป้านิตเนี่ยช่วงที่กำลังงมค้นหาอธิษฐานเนี่ยก็ขอให้ป้านิตเนี่ยช่
มญาติอยากเจอชิ้นส่วนกระดูกให้ครบ จะได้เอาไปทำพิธีให้ได้มากที่สุด เสื้อกับกางเกงที่แขวนอยู่บนต้นคูณเนี่ย
เป็นเสื้อผ้าชุดโปรดของป้านิตญาติเตรียมมานะฮะนี่ครับ
อันนี้ไม่ได้เจอนะฮะแต่ญาติเตรียมมา เพื่อเอามาเรียกวิญญาณป้านิต
สวมชุดนี้กลับบ้าน คือญาติบอกว่าแกคงจะหนาว
เพราะนี่สองเดือนแล้วถ้าถูกทิ้งตั้งแต่วันนั้นสิบเอ็ดเมษายนนะ
โอ้โห ไม่รู้ว่าสองเดือนเนี่ย แกจะหนาวอะไรแบบไหนอะไรยังไงนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี่ฮะ
ตอนนั้นเขาคาดกันว่าจะถูกเอาสายสินเนี่ยมัตราสังมือเท้าด้วยหรือเปล่า
เพื่อสะกดวิญญาณด้วยหรือเปล่าเพราะเหมือนกับหมวดโยเขา
เขามีความรู้เชี่ยวชาญอะไรทางนี้ด้วยหรือเปล่า
ช่วงเย็นที่ผ่านมาหมอปลามือปราบสัมภเวษีมือปราบสัมภเวษีนะครับ
เดินทางมาที่จุดเกิดเหตุเคยมาช่วยหาแล้วครั้งหนึ่ง
แต่ตอนนั้นยังไม่เจอนี่วันนี้หมอปลามานะครับ
หมอปลาเนี่ยมาทำพิธีถอนสะกดวิญญาณหลังครอบครัวเชื่อว่าป้านิต
หมวดโยใช้สายสินมัตราสังสะกดวิญญาณไว้ที่จุดนี้
หมอปลาให้ลูกสาวคนเล็กของป้านิตเป็นสื่อกลางเพื่อสื่อกับวิญญาณของแม่
และให้ลูกสาวคนโตเอาทูบเทียนดอกบัวและหมากพลู
ปักจุดที่เจอกระดูกในน้ำสิบสี่ดอกบนบกสิบห้าดอก
จากนั้นก็ให้จุดเทียนทำพิธีกับน้ำซาวข้าวน้ำแรก
แล้วก็โยงสายสินจากจุดที่ปักทูบเทียนรูปภาพของป้านิต
แล้วก็ศีรษะของลูกสาวคนเล็ก
นี่ฮะขณะทำพิธีลูกสาวคนเล็กบอกว่าสัมผัสได้
เหมือนกับสัมผัสสัมผัสถึงแบบธาตุเย็นจากวิญญาณของแม่
ปลายเท้าข้างซ้ายของเธอแบบเหมือนเย็นเย็น
ถามว่าเย็นแบบไหนเธอบอกเย็นเหมือนถูกน้ำ
หมอปลาบอกว่าการที่ลูกสาว รับรู้ถึงความเย็นเหมือนถูกน้ำเนี่ย
น่าจะหมายถึงวิญญาณของป้านิตเนี่ยรับรู้ได้
แล้วก็สื่อสารกลับมาได้แล้วก็จะหลุดพ้นจากพันธนาการภายในสามวัน
หลังจากนี้ญาติญาติจะสามารถฝันถึงป้านิตหรือป้านิตอาจจะมาหาก็ได้
หลังจากที่เสียชีวิตไปร่วมสองเดือนแล้วก็ถูกจองจำเอาไว้
จนไม่สามารถกลับบ้านไปบอกใครได้
หลังจากนั้นหมอปลาก็ทำพิธีถอนมนต์สะกดวิญญาณที่ต้นคูณนะครับ
หน้านี้มีญาติป้านิตพบว่ามีตะปูตอกรอบต้นคูณอยู่สิบหกตัว เมื่อวานเนี่ยมาถอนตะปูกันไปแล้ว นี่ อันนี้เป็นภาพที่ถอนตะปูตั้งแต่เมื่อวานนะ ค่ะ
ก็เลยเชื่อว่าถูกสะกดวิญญาณแน่
หมอปลาให้ป้าอ๋อยน้องสาวป้านิตนำน้ำมนต์จากน้ำซาวข้าว
ที่ทำพิธีเอาไว้เนี่ยมาเทใส่ใบบัวแล้วราดไปที่ลำของต้นคูณนะ
ที่มีการตอกตะปูอธิษฐานให้ป้านิตหลุดพ้นเพื่อลบอาถรรพ์
น้องชายของสามีป้านิตเป็นคนมาเจอตะปูนะครับ
บอกว่าเชื่อว่าตะปูเหล่านี้ถูกตอกไว้อย่างตั้งใจ
มันไม่เหมือนพวกตอกติดป้ายโฆษณานะอืมอ่า
พอหมอปลาทำพิธีเนี่ยครอบครัวก็สบายใจขึ้น
ลูกสาวคนเล็กป้านิตบอกว่าขณะทำพิธีเหมือนกับมีวิญญาณแม่เนี่ย

เหมือนผ่านเท้าเหมือนเย็นเฉยค่ะ
เขาในใจ เรียกเป็นชื่อแม่อะไรอย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยวมันก็ไม่เย็นอะไรอย่างนี้
ไม่แน่ใจ แล้ววันนี้หมอปลามาทำพิธีให้รู้สึกสบายใจขึ้นไหม สบายใจขึ้นค่ะคิดว่าน่า

หมอปลาบอกว่าที่ต้องทำพิธีแก้ถอนสะกดวิญญาณ
ให้กับป้านิตเพราะว่าได้ข้อมูลมาว่า
หมวดโยคนก่อเหตุซึ่งก็ฆ่าตัวตายไปแล้ว
ชอบเล่นพระนะอาจจะมีครูบาอาจารย์
ที่นับถือเพราะดูจากการตอกตะปู

เนี่ยสิบหกหมายถึงครู
เชื่อว่าต้องมีการท่องคาถาทำพิธีสะกดวิญญาณป้านิตไว้อย่างแน่นอน

สุดท้ายเนี่ยมันก็แพ้ภัยตัวเองทั้งหมดนะฮะ
อย่างเขาทำป้านิเสกเขาต้องมาฆ่าตัวเองโดยการพัฒนาการ
เขาว่าวันนี้ผมบอกแล้วว่าวิญญาณเขาว่าเราเราไม่ได้ซ้ำเติมเนี่ย
อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ทุกทนทรมานขนาดไหนก็ไม่รู้เพราะพันธนาการตัวเองไง
เดี๋ยววันพรุ่งนี้สามีป้านิตจะนิมนต์พระ
มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณภรรยากลับบ้านอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ค่ะ
ลุงนพรัชนะฮะ ลุงนพรัชแกบอกว่า
หมวดโยเนี่ยโอ้โหยืมเงินป้านิตภรรยาไปตั้งสองล้านได้
ใช่ค่ะยืมแล้วคืนยืมแล้วคืนแต่ยืมซะมากกว่าอย่างเงี้ย ใช่
แกบอกได้คืนบางส่วนก็ยังดีนะเพราะมันไม่ใช่เงินของป้านิตคนเดียว
มันคือเงินเก็บของครอบครัวลุงนพรัชบอก
ค่ะ ท่านผู้ชมฮะทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์นะฮะ
และนี่คุณกันจอมพลัง ที่มีหนวดเนี่ยฮะวันนี้ที่ไปด้วย
วันนี้ก็ไปขอบคุณภูมิกับการสพเมืองลบบุรีนะครับ
พันตำรวจเอกรักษักเมฆจินดา นี่ฮะ หลังจากที่ ช่วยตามหาจนเจอชิ้นส่วนกระดูกต่าง
แล้วก็ถามความคืบหน้าทางคดีด้วยค่ะ
ภูมิกับการสพมลบบุรีบอกว่าได้ส่งชิ้นส่วนกระดูก
ของป้านิตไม่ใช่สิชิ้นส่วนกระดูกที่เจอ
ชนะสูตรที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตแล้วนะครับ
โดยเก็บดีเอนเอจากเสื้อผ้ามาเทียบกับดีเอนเอของลูกสาว
เดี๋ยวรอผลสักหนึ่งสัปดาห์ก็จะมีผลยืนยันว่ากระดูกที่เจอเป็นของป้านิตจริงหรือไม่
ยืนยันว่าตำรวจเนี่ยไม่เคยเพิกเฉยละเลยคดีของป้านิต
ตั้งแต่ศูนย์หายไปแล้วก็มีญาติมาแจ้งความเอาไว้
จุดที่เจอกระดูกแล้วก็เจอหลักฐานต่างที่เป็นเอกสารเป็นบัตรประชาชนอะไรของป้านิตเนี่ย
ตำรวจบอกเคยมาหาแล้วนะ แต่มันเป็นคลองตอนนั้นน่ะน้ำมันขึ้นสูงผักตบชวาเยอะ
ตอนนี้น้ำมันลด ก็เลยมีชาวบ้านมาเจอพอแจ้งกันก็ไปตรวจสอบกันแล้วก็เจอนะ
สาเหตุการเสียชีวิตของป้านิตณขณะนี้จากการตรวจพบเนี่ยพบคราบเลือดป้านิต
ติดอยู่ในรถของหมวดโย รถกระบะที่มารับป้านิตเนี่ยฮะ
ก่อนที่หมวดโยจะไปรมควันฆ่าตัวตายในรถในวันรุ่งขึ้นเนี่ย
เชื่อว่าต้องมีการทำร้ายร่างกายกันจริงแล้วลักษณะของกระโหลกศีรษะที่พบในตอนนี้
ลักษณะคล้ายถูกของแข็งตีอย่างแรงด้วยอาจเป็นสาเหตุให้ป้านิตเสียชีวิต
คือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าถ้าสืบทราบว่าหมวดโยเนี่ย
ก็ต้องทำสำนวนคดีให้ญาติเนี่ยเอาไปฟ้องทางแพ่ง

เกี่ยวกับเรียกค่าเสียหายชดเชย
แม้ว่าคนก่อเหตุจะเสียชีวิตแล้วก็ตาม
จากที่ สอบถามทางพิสูจน์หลักฐานนะครับ
ก็คาดว่าน่าจะถูก ตีด้วยแขน
อันนี้ทนายถามนิดนึงครับว่าแล้วคิดว่าทำคนเดียวหรือมีร่วมกันกระทำความผิด
ในเบื้องต้นเนี่ยในเบื้องจะมีคนเดียวนะครับ
เนื่องจากกล้องที่ที่เราไล่นะครับ
ก็ปรากฏว่าพบเนี่ยเพียงบุคคลคนเดียวนะครับ
ทีนี้หนี้สินที่หมวดโยเขาติดหนี้ป้านิตเอาไว้เนี่ย
เงินที่ยืมรู้สึกจะล้านเก้าเนอะ
แล้วป้านิตแกเรียกดอกเบี้ยด้วยก็จะเป็นประมาณสองล้านหนึ่ง
ทนายภัยศาลบอกว่าถ้าเกิดครอบครัวป้านิตนี่คือหมวดโยนะฮะ
ถ้าครอบครัวป้านิตมีหลักฐานการยืมเงิน
ซึ่งเท่าที่เห็นก็คือจะเป็นแชทที่เขาทวงกัน
ที่มีการยืมกันทวงกันอะไรพวกนี้
ถ้ามีหลักฐานการโอนเงินยืมเงินอะไรพวกนี้
ญาติก็สามารถไปเรียกคืนจากทายาทของหมวดโยได้
แต่มันไม่ใช่หมายความว่าจะเรียกคืนได้ทั้งหมด

ทนายภัยศาลบอกว่าก็เท่าที่ทายาทเขามีนะ
เท่าที่ทายาทได้รับมรดกจากผู้ตายค่ะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาได้มรดกอะไรยังไงไปบ้าง

ต้องเอาเป็นเงินมรดกของผู้ตายที่เป็นลูกหนี้ค่ะ
สมมุติถ้าหมวดโยมีบ้านอยู่

แล้วบ้านหลังนั้นทายาทต้องได้ครอบครองต่อ
ค่ะก็อาจจะต้องเอาไปขายท่อตลาดเพื่อเอาเงินไปใช้หนี้ค่ะ
ก็ต้องดูว่าเป็นหนี้ที่มีหลักฐานถูกต้องตามกฎหมายด้วยหรือเปล่า

ไม่ใช่ว่าโอ้โหต้องโหทายาทต้องรับจนแบบ

นี่นะฮะแต่ว่าตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่บอกว่า
ต้องรอผลการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ก่อนว่า